คุณผู้ชมมาดูกันต่อดีกว่าเรื่องราวของมูเตลู

เราตามติดนะคะคุณเก่งทัชยะไปเลยดีกว่าค่ะ

ก่อนหน้านี้นะคะเราก็เพิ่งเห็นข่าวว่าเขากลับมาจากทำบุญ
วงสวงท้าเวสุวรรณที่ภาคเหนือกับกรยานมิตรสายบุญ
หรือแม้แต่ล่าสุดก็ไปมาอีกค่ะ
เดินทางทำบุญตามสถานที่ต่างค่ะ
โดยหนุ่มเก่งก็เล่าให้น้องเบ้นฟังน้องรถเบ้นฟังว่า

นี่ไม่ใช่เทพโดนใจนะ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
ก็คือพระพิคเนธพญานาคาราชแล้วก็องค์ท้าเวสวรรณเนี่ยแหละค่ะ
ซึ่งใครที่ตามติดหนุ่มเก่งเนี่ยจะรู้ว่ามูหนักมาก
ถึงขั้นบูชาท่านเป็นเรื่องเป็นราวไปเลยล่ะค่ะ

เจ้าตัวบอกว่าการมูหรือศรัทธาจะต้องมีสติ

เพราะถ้าหากขาดสติก็จะนำพาไปสู่การโดนหลอก

ไม่ใช่กรยานมิตรนะมิจฉาชีพ
และในเดือนกันยายนที่จะถึงนี้นะคะ

ซึ่งเป็นวันที่องค์พระพิคเนธเนี่ย
ท่านแบบว่ามาเรียบโลกเก้าวันเลย

จะมารวมตัวกันเพื่อกราบไหว้ขอพรค่ะ
ว่ากันว่าวันนี้ใครมูใครขอพร

ส่วนเคล็ดลับการมูกันให้ปังของหนุ่มเก่ง

กันยานี้เป็นเอ่อเขาเรียกว่
เป็นช่วงที่พระพิคเนตจะเลียบโลก

ทุกคนเนี่ยจะต้องแบบมาแบบ

แล้วก็เป็นช่วงที่มูปังมากสำหรับใครที่นับถือพระพิคเนต
ในความที่มูเตลูศรัทธาเนี่ย ในความศรัทธาต้องมีสติ
เราต้องอย่าเกินจนไปถึงคำว่างมงาย
เพราะถ้าคำว่างมงายนะครับมันไม่ใช่แค่เราหลับหูหลับตานะ
บางคนใช้ใช้ตรงนี้เป็นเป็นช่องว่างในการที่หากินก็มี
เราจึงเห็นว่าหลายเคสที่เกิดขึ้นในสังคมไทยเนี่ย

ซึ่งเนี่ยเราต้องมีสติในการที่จะศรัทธาหรือเชื่ออะไร